ไม่ใช่แค่บ้านนะที่สร้างได้แต่ละครั้งเริ่มเริ่มได้มาลัย
เริ่มได้เงินเรียกว่าเป็นรางวัล เป็นล้านล้านตอนไหน ครับ
ตอนที่เป็นเพลงครับจำได้ว่าที่ที่เปิดอัลบั้มวันแรก

เป็นล้าน ครับล้าน เงินรางวัลนะไม่เกี่ยวกับค่าตัวไม่เกี่ยวครับ เงินรางวัลนะ ทุกทุกวัน

มีตั้งแต่ลิเกแล้วครับ มีตั้งแต่ลิเกแล้วครับเพราะว่าจริงเนี่ยพอ
พอผมคิดนะแล้วก็มานั่งทบทวนดูนะฮะว่าเนี่ย
มันคงเป็นอนิสงส์แน่ที่เราหาเงินเข้าวัด
เพราะอะไรรู้ไหมครับว่าพี่แหม่มผมน่ะร้องเพลงเคยไปร้องบนสารา
แล้วช่วงนั้นนิติทัศน์กำลังดัง
ร้องแค่สองเพลงผมได้เงินแปดหมื่นกว่าบาท

หยอดตู้คือทำบุญหมดเลยนะฮะ
รุ่นนั้นมีดาราพวกพิติ๊กชีโร่พวกดาราในค่ายครับ
แล้วก็กลายเป็นแบบเราไม่ได้คิดที่จะได้ตรงนั้น
มันก็เลยมาได้ตรงที่เรามาเล่นลิเก
ผมยังนั่งนึกเลยบอกเฮ้ยแล้วเพื่อนที่ถูกสอนมาด้วยกันแล้วเล่นด้วยกันเนี่ย

ขณะที่เอเติบโตบนพื้นฐานลิเกเนี่ย
พร้อมกับเศรษฐกิจเราเติบโตในปีสองร้อยสามสิบกว่า
ปีสองร้อยสามเอ็ด สามสองเศรษฐกิจเราเติบโต สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเศรษฐกิจดีแน่นอนลิเก

พูดเหมือนเราเคยไปให้เขา

เพราะนักร้อง ถูกต้องไหมเอ?
นักร้องคาเฟ่เขาจะได้

ผมไม่เคยไปคล้องมาลัยแต่เคยไปนั่งกับพวกเซียนพระ
ที่เราพุทธเซียนพระเขาจะนัดกับคาเฟ่

เอาเซียนพระมาอ้าง

ใช่ ที่สวยๆแต่นักนักลิเกได้ในวันใด ได้ทุกวัน ได้ทุกวันครับ ได้ทุกวัน ไม่บ้าเหรอพี่พูดถึง โอ้วันละเป็นล้านน่ะเหรอ
ว่าล้านหนึ่งเนี่ยจำว่าที่สูงสุดงานมีทุกวัน บางคืนไม่ได้เลยก็มีนะครับ ขั้นต่ำเลยเท่าไหร่

มันก็ถ้าฝนฟ้ามันตกใช่สถานที่มันต้องเอื้ออำนวย
ถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มคนที่เคยตามดูเราเนี่ยเขาไปเนี่ย

บางคนเนี่ยนะคะมาคืนละ
คนนี้มาเนี่ยผมเห็นหน้าแล้วครับผมจำได้เลย

เขายังหาในหลักหมื่นอยู่เลยเมื่อก่อน เนี้ยครับ แปดเก้า หมื่น ก็ยังเป็น หลักหมื่นขึ้นหลักหมื่นขึ้นนะครับแล้วค่อยเติบโตขึ้นมาช่วงหลังๆที่เรามีเพลงนี่เองพอเรามาเป็น คณะเราเองล่ะคะเรา คิดแบบไหนก็ยังเป็น
เพราะว่ามันมีงานของบริษัทเข้ามาด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ครับ
มันก็เลยต้องต้องกระเทิบราคาขึ้นมาแล้วก็ต้องขยายเวที

มีหลายหลายสเต็ปครับมดดำครับ หลายสเต็ป แล้วแต่ชุดชุดเล็ก
ใช่ครับแล้วแต่บางท่านเจ้าภาพเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเอาดนตรีด้วย
บางทีก็หาไปร้องเพลงอย่างเดียวก็มี

ถ้าเกิดว่าเต็มวงใหญ่เลยนะครับ

ของเอคณะหนึ่งแต่เวลาจะเล่นวงใหญ่เหมือนเอเอาคณะ
ได้ดึงลิเกข้างนอกเข้ามาถ้าเป็นลิเกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลิเกเล่นกันเองเพราะว่าผมเขาเรียกว่าลิเกทีม แอนยังมาเล่นอยู่นะคะ
ถ้าเกิดวันไหนที่เขาว่างเขายัง มาช่วยพี่เขาเล่น คือของของคณะของตัวเองหมดเลย

ถ้าเผื่อว่ามันทีมใหญ่จริงแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยมันเด็กมันตรงกระสอบแล้ว

ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทีมใครทีมมันเลย
เพราะไม่งั้นเล่นกันคนละทิศคนละทางมันต้องไปทิศทาง

คนนั้นก็ร้องคนนี้ก็ร้องยืด

ไอ้ตัวแสบที่ใกล้พระเอกนะชอบเล่นตลกโปกฮาบ้าบอ

นางเอกพระเอกนะพ่อหมอไม่ใช่พระเอกนะ เนี่ย

แสดงว่าพี่เอมีเงินเป็นหลักร้อย

บ้าเหรอมดดำทุกคนคิดอย่างนั้น
ทุกคนคิดอย่างนั้นแต่ถ้ารวมมูลค่าเนี่ยนะครับ

คิดตั้งแต่ที่เป็นชายามาเนี่ย

ใช่ครับอย่าว่าแต่ร้อยล้านเลยครับผมว่าถึงพันล้านนะ
จากลิเกเนี่ยนะ ถึงครับ
เงินผ่านมือพี่เนี่ยเป็นพันล้าน ครับ

ผมจำได้ว่าโหมันน่าจะถึงนะ

รถคอนวอยครับซึ่งบรรทุกชุดลิเกเราไป

เครื่องอะไรพวกนี้ฮะสิบกว่าล้าน

แล้วถ้าเป็นเครื่องเสียงอีกอย่างนี้เครื่องเสียงเนี่ยดอกลำโพงเราก็สั่งจากนอก

มันคิดถ้ามันคิดมูลค่าที่รวมกันเป็นชายามิดชัยมาเนี่ย

ที่พี่บอกที่วันนั้นเสียหายไปคือเสื้อผ้า
เฉพาะเสื้อผ้าเครื่องประดับลิเกอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ แสดงว่าชุดที่พี่ใส่อยู่เป็นชุดเป็นล้านเหรอ?
ใช่ครับครึ่งครึ่งครึ่งครึ่งล้านนะครับชุดหนึ่งอะ
ที่ทำมาแพงที่สุดที่พี่เคยไปออกรายการ

ห้าแสนกว่าบาทชุดหนึ่ง
ใช่ นี่ถามถามคุณพ่อนี่ฮะ แดง

คุณพ่อนี่นั่งดูแบบว่าไม่ไปไหนเลย
แม่ยกเยอะจริง มีรางวัลเยอะจริง
แต่ข้อแม้คือห้ามอยู่ใกล้สาว
จริงเหรอพี่ จริงครับจริงมันไม่ใช่แต่แค่พี่หรอกอยู่ใกล้ไม่ได้เลย
ดำคือพระเอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามาติดทุกคนครับ

ขอโทษนะฮะมีผัวมีเมียกันไม่ได้
เพราะว่าถ้ารู้ปั๊บคือตกเลยทันทีจบเลยจบเหตุลิเก

จบจริงจบจริงแล้วมีตัวอย่างให้เห็นจริง
ปรับตัวเหรออย่างเดี๋ยวนี้พระองค์พระเอกนางเอกก็แต่งงานกันได้
แต่งแล้วครับแล้วก็มีให้เห็นแล้วครับมีแล้ว

ตกเลยครับตกเลยทันทีทันใดเลยจนกว่าจะมีจะมีบุตรหรือว่าธิดามากู้คณะคืนขึ้นมาได้
มันก็คล้ายๆกับอินเดียเหมือนกันเนาะอินเดียถ้าพ่อแม่เป็นดาราลูกถึงจะได้เป็นดารา แล้วถ้าถ้า
มาพูดนะคะว่าสมัยนี้เขาเปิดแล้ว

คุณจะต้องไปอยู่กับวงการนี้แล้วจะต้องรู้จริงว่าเขาดูลิเกกันอย่างไร
เขาชอบลิเกตรงจุดไหนเขาเขาสนับสนุนลิเกกันเนี่ย เขาทำกันอย่างไร
พวกคนที่รู้เพียงแค่งูปลาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขานู่นนี่เป็นไม่รอดครับไม่รอด

เขารักรักจริงรักแล้วหวงรักแล้วจะเป็นเจ้าของ
ครับคือของของฉันใครแตะไม่ได้
ผมถึงได้บอกนะครับว่าแล้วแม่ยกลิเกเนี่ยนะครับคือเคยทำละคร
เขาจะเอาลิเกกับลิเกมาเล่นกันบอกว่าเล่นได้นะพี่ไม่มีปัญหากันนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนูเอามาเนี่ยหนูต้องเคลียร์เรื่องแม่ยกกันให้ดีด้วยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหานะถ้าเกิดว่าเขาเล่นบทน้อยกว่าพี่
แล้วถ้าเกิดหรือพี่เล่นบทน้อยกว่าเขาตรงนี้เดี๋ยวมีปัญหาเลยนะ
มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวเราใช่ไหม ไม่มีปัญหาที่ตัวเรา
ทั้งคู่นะทั้งสองฝ่ายไม่มีปัญหาแต่

ใช่ครับแฟนแรงมากแรงแรงจริงครับ
คุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นลิเกเนี่ยนะแล้วถ้าหาไปรวมกัน
ถ้าสมมุติว่าลิเกการกุศลเนี่ยพระเอกไปรวมกันหลายคณะเนี่ย

ศูนย์วัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมเขามีรวมลิเกปีหนึ่งเขาจะมีงานลิเก
โอ้โหมาลัยนี่แบบตัดหน้ากันเลย

สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องเหมือนฉันอะ แล้วเขาไม่มีแบบว่าเธอปันใจไม่มีครับขอโทษที
รักนานรักทนรักเลย ของฉันจะน้อยหน้ากว่าของคนอื่น ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่แม็กเลยตอนนี้เย็บเย็บเย็บเย็บเย็บ เข้าไปแล้วก็ ตรงนั้นเลย ใช่ ครับ ถูก นั่ง เย็บกัน ตรงนั้น เลย cash cash cash cash แคช จะต้องอยู่ในกระเป๋า เล ย เงินสดจะต้องอยู่ในกระเป๋าแม่ยกกันเลย
แต่เราอะเราผ่านตรงนั้นมาแล้วเราอิ่มตัวมาก เขามีอย่างนี้ด้วยนะ
อีกคนนึงน้อยกว่าเขานั่งเย็บกันตรงนั้นขึ้นไป
พอเห็นแม่ยกชายาเห็นเอ้าเอามาอีกพวงเหรอ
เอาไปสั่งเย็บเดี๋ยวนี้เลยสั่งเย็บจัดให้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เอ แล้วพี่เอเอาเงินไปทำอะไรหมดอะ เกทับกันเลย ใคร
พี่นะพูดถึงว่าพี่ก็ต้องสร้างชุดสร้างเครื่อง

ถ้าไปเห็นแล้วเนี่ยค่าน้ำมันรถพี่ออกแต่ละงานละงานเนี่ย
เชื่อไหมว่าเดี๋ยวแม่เอาแม่ยังไงเนี่ยวันนี้
เอาทางปั๊มโทรมาลูกมีไหมโอนไปก่อน
หมื่นเก้าหมื่นคือค่าน้ำมันเนี่ยครับ
มันรถคอนวอยมันก็หลายคันคือมองรายรับแล้วต้องมองรายจ่ายด้วย
เมื่อเป็นทีมใหญ่เนี่ยทั้งอุปกรณ์ฟืนไฟมันก็ต้องมีให้ครบให้คล้อยให้พร้อม
ถ้าของน้อยด้อยลงไปอะงานก็ออกมาไม่สมบูรณ์
คนจ้างก็ต้องมองแล้วว่าเราไม่ลงทุน
เดี๋ยวนี้ยิ่งมีจอแบบเหมือนที่น้องบอกจอเครื่องเสียงก็ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา

มนุษย์ก็ต้องจ้างทีละร้อยสองร้อยคน
แม่ยกเคยจะยกลูกสาวหลานสาวให้เป็นเมียพี่เลยเหรอ?

พี่มีผู้ชายเข้ามาจีบพี่ไหมพี่ต้องตอบหนูก่อน

มีพี่เสียดายด้วยพี่ไม่ได้ขนีบมาให้เองมั่ง ช่วงนี้เนี่ยดาวคู่ครองเป็นมรณะเขาเรียกปัตตนิมรณะ

ดวงชะตาใครจะถูกยิงกระบาน

มันมีชัดเลยจะหมดลมตายตายแบบ

ตัดสินใจจะตาย
ขอตั้งจิตอธิษฐานให้พ่อยกแม่ยกทั่วประเทศ
จงเห็นเหตุของดวงชะตามีโชคลาภในธนสา
ครบถ้วนกระบวนยุทธ์ วิเศษที่สุดแม่นแน่